มาดูอันนี้กันก่อนเลยปฏิบัติการเขาเรียกว่าล้มไม้ค้ำริดกิ่งก้านใบ
เพราะว่าเป็นการทลายเครือข่ายของชาวจีนซึ่งเป็นแหล่งทุนที่เข้ามา
ทำธุรกิจผิดกฎหมายในบ้านเรานะครับมันสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะฮะ
ที่มีการขยายผลข้อมูลนะครับจากการทลายผับจินหลิงผับศูนย์เหรียญ
ในพื้นที่สนยานาวาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งมีปฏิบัติการในวันนี้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งนะฮะ

ตรวจสอบทรัพย์สินหลังจากบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านพักต่าง
สามจุดสาม พื้นที่ในวันนี้นะครับ จุดแรกนี้พบเงินสดจำนวนหลายหลายล้านบาท
แล้วก็เอกสารจำนวนมากในตู้เซฟตู้นี้นะครับส่วนเจ้าหน้าที่กำลังอีกชุดหนึ่งนะฮะ
เปิดเซฟในบ้านพักอีกแห่งนะครับก็พบเงินสดและเอกสารจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นยุทธการปูพรมตรวจสอบกลุ่มมิจฉาชีพเชื้อสายจีนนะครับ
ใช้ชื่อปฏิบัติการว่าล้มไม้ค้ำริดกิ่งก้านนี่แหละฮะ
เป็นชื่อของปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งมีรองพบตรสองท่านนะฮะ
คือบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
แท็กทีมนำกำลังของตำรวจสอทหรือว่าสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเข้าจู่โจมนะครับ
กระจายกำลังตรวจสอบที่พักหรูในพื้นที่ย่านบางนาและก็ประเวศจำนวน สาม จุดครับ
จุดแรกเข้าค้นบ้านในซอยกาญจนาพิเศษห้าสิบเขตประเวท
คุมตัวชาวจีนชายสามคนหญิงสองคนแล้วก็ชาวไทยสามคน
ของกลางหลายรายการนะครับอาทิเงินสดเจ็ดล้านบาท
รถหรูทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์หลายคันตลอดจนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ
คุมตัวชายชาวจีนหนึ่งคนชาวไทยสองคนเงินสดเจ็ดล้านห้าแสนบาท
รถหรูป้ายแดงสามคันแล้วก็บัตรประชาชน
รวมทั้งหนังสือเดินทางที่ใช้ชื่อคนไทยนะครับ
แล้วก็จุดที่สามเข้าค้นห้องพักย่านถนนสุขุมวิทสามสิบเก้า
พบชาวจีนชายสองคนหญิงสองคน
เงินสดจุดนี้นะพบ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ

ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองพบตรระบุนะครับ
ว่าการเข้าค้นครั้งนี้เป็นการขยายผลการจับกลุ่มผับจินหลิง
หลังพบข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีกลุ่มชาวจีน
ที่เข้ามาในราชนาจักรไทย
และมีพฤติกรรมต้องสงสัยกระทำผิดกฎหมายนะครับ
ทางนี้เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนที่มาที่ไปของทรัพย์สินทั้งหมด
เส้นทางทางการเงินและประวัติทางคดีอาชญากรรม
เบื้องต้นบางรายเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ เตือนไปถึงเจ้าหน้าที่ ของของรัฐด้วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปถึงท่านท่านต้องรับสภาพเพราะของมันมาด้วยพยานหลักฐานแบบอย่างเงี้ยของมันมาด้วยพยานหลักฐานแบบ
มี รายงาน นะครับว่าชาวจีนกลุ่มนี้นะครับ เตือนไป ถึงเจ้าหน้าที่
บางคนใช้ เอกสารราชการ ปลอมนะครับคือ เราตอนนี้ท่าน

ซึ่งรูปแบบเนี่ยจะเหมือนกับชาวจีนเจ้าของผับตัวจริงจินลิงเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ถูกจับดำเนินคดีก่อนหน้านี้นะครับ
อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่กลุ่มชาวจีนเท่านั้น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบไปยังกลุ่มต่างชาติอื่น
แฝงเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
อย่างที่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะ

วันนี้ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องของกลุ่มทุนอินเดียด้วยนะฮะ

ก็เจอหลักฐานหลายอย่างอย่างที่เราได้รายงานไปนะคะ ครับ